คนไทยจะรวมใจเป็นหนึ่งอีกครั้ง

ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที